ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้ากันนะคะ

ผมไปที่กระทรวงสาธารณสุขประตูสอง

จากถนนตีวานนท์สิบสี่นะฮะ
หรือสถาบันบำราชนาราดูล
แล้วก็เข้ากระทรวงสาธารณสุข
ทะลุงามวงวานไปทะลุได้หลายที่
ซึ่งเป็นบริเวณที่หมอยอนจิระนคร

อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ขับรถในเวลาสองทุ่มเสร็จเมื่อวันที่สิบพฤศจิกา
คือในขณะนั้นเนี่ยพวกทางรัฐในกระทรวงเนี่ยหลังสองทุ่มเนี่ย
เขาจะปิดประตูสองให้ไปใช้ประตูสามแทน
ก็พูดง่ายว่าเขาปิด
พอปิดปุ๊บเนี่ยคุณนิวทราบไหม
ผมไปดูมาเนี่ยอยากจะให้เห็น
ผมว่าผมอธิบายเนี่ยก็สู้เราไปดูพื้นที่เลยดีกว่า
ไปดูของจริงนะ ไปดูของจริงเลยว่าประตูแข็งแรงแค่ไหน
มีกล้องมีอะไรยังไงทางเป็นยังไง

ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ประตูสอง
หน้าทางเข้ากระทรวงสาธารณสุข

พุ่งเข้ามาชนรอปภสมชาย
ที่กำลังจะปิดประตูนี้ในเวลาสองทุ่ม
จะเห็นได้ว่าประตูนี้จะปิดทุกสองทุ่ม
เป็นประตูซึ่งสามารถเป็นทางลัด
มุ่งตรงไปทะลุถนนงามวงวานและอื่นๆอีกหลายสาย

รอปภจะต้องปิดประตูนี้ค่อนข้างจะหนักและก็หนา
เมื่อปิดนะทำการปิดประตูนะ

หมอยอนมาจากถนนตีวานนท์สิบสี่หรือสถาบันบำราชนราดูล

นะฮะบริเวณนี้มีไฟครับอ่าดูที่ไฟตรงนี้นะครับ
มีไฟสว่างนะครับมีไฟสว่างนะฮะประตูปิดตอนสองทุ่มนะฮะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยผู้ที่ใช้ ก็เป็นหมอซึ่งทำหน้าที่อยู่ใน
กระทรวงสาธารณสุขย่อมรู้เวลาดีนั่นคือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง มีไฟนะครับซึ่งเห็นสัญลักษณ์ ที่บอกว่ามืด
ก็มีไฟสว่างนะพอสมควร
การปิด รถที่พุ่งชนเข้ามา ย่อมมีความแรงนะฮะ
ที่จะทำให้รปภสมชายบาดเจ็บสาหัส
ประเด็นที่สำคัญท่านผู้ชมครับ
ผมนำมาเรื่องนี้เพื่อให้เห็นว่า กรณีของการตรวจวัดแอลกอฮอล์
เป็นเรื่องจำเป็นที่ใช้ในการพิสูจน์ว่าเมาในขณะขับขี่หรือไม่
การปฏิเสธหรือการที่จะไม่ให้ตรวจแอลกอฮอล์
ตำรวจตามกฎหมายสามารถสันนิษฐานได้ว่าเมา
ทีนี้การหาข้ออ้างไม่ตรวจไม่ว่ากรณีของนายบอสอยู่วิทยา
ซึ่งปฏิเสธการตรวจ อ้างว่าเกิดเหตุแล้วเมาก็พูดง่ายๆเมาหลังขับ
กรณีของรถ เบนท์ ที่ไปชนรถฟอร์ด นักศึกษาตายสองคน
นั่นก็ปฏิเสธในการตรวจที่โรงพยาบาล
กรณีหมอยอน ถามว่า จะพิสูจน์ได้ไหมในทางกฎหมายก็จะเป็นเรื่องยากแล้วครับ
เพราะว่าไม่มีหลักฐานทางแอลกอฮอล์ซึ่งจะไปยื่นต่อศาล
อายการก็ไม่สามารถนำสืบเป็นหลักฐานได้
ก็จะปล่อยตัวเพราะว่าเป็นประโยชน์กับจำเลย
เนื่องจากไม่มีหลักฐานว่าดื่มแอลกอฮอล์เกินตามมาตรฐานที่กำหนด
ถึง ผู้ที่ทำงานโดยเฉพาะเป็นหมอซึ่งอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข
เป็นต้นสังกัดในการรณรงค์เมาแล้วไม่ขับแต่ตัวเองปฏิเสธเสียเองไม่ให้ตรวจ
ลักษณะแบบนี้ย่อมส่งผลให้เห็นว่าผู้ที่รู้ช่องทางเทคนิคทางกฎหมายในการเลี่ยง
เพื่อไม่มีหลักฐานในการตรวจวัดแอลกอฮอล์
สะท้อนถึงรอปภสมชาย

กรณีการขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่บาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี
กรณีเมาแล้วขับโทษจำคุก สามถึงสิบ ปี
แล้วแต่ว่าข้อหาไหนหนัก

แต่เนื่องจากกฎหมายแอลกอฮอลนั้นเป็นหนึ่ง
ในพรบจราจร
แต่ในหลายๆประเทศถือว่า
เป็นความผิดทางอาชญากรรมเช่นประเทศญี่ปุ่น
มีคำถามให้กับสังคมล่ะครับว่า
ถ้าตรวจชาวบ้านคนธรรมดาก็ตรวจได้ใช่ไหมครับ
ถ้าคนที่มีตำแหน่งคนที่ใหญ่ที่โต
ถ้าไม่ตรวจจะเอาเอกสารหลักฐานที่ไหน
ให้อายการส่งฟ้องให้สารลงโทษล่ะครับ
และจะอะไรจะพิสูจน์ได้ว่าเมาจริงไม่จริง
ชีวิตของคนบริสุทธิ์ซึ่งทำหน้าที่อย่างรอปภนายเนี้ย
จะต้องบาดเจ็บแม้ว่าจะมีการรับผิดชอบดูแล
แต่ในกฎหมายในเมื่อเรามีการลนลง
เรามีการต่อสู้อยู่เสมอว่าเมาแล้วอย่าขับ
แล้วนี่เมาหรือไม่เมาก็ต้องพิสูจน์
ถ้าไม่เมาจริงแล้วทำไมไม่ให้ตรวจ
และทำไมถึงตรวจแล้วถึงปฏิเสธในการตรวจ
สาเหตุต่างเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สังคม
จะต้องติดตามครับโดยเฉพาะผู้ที่ทำหน้าที่
เป็นนายแพทย์เป็นหมออยู่ในกระทรวงสาธารณสุข

เหล็กหนาหนักนะฮะหนักมากเลยครับ

กระแทกกลับมาขนาดว่าเสาล้าวนะฮะ
เข้ามาวิ่งมาทางบำราชครับวิ่งมาด้วยความเร็วมากชนประตูครับชนชนประตูประตู
คนเลยครับทับรอพออีกทีครับ เหตุการณ์ก็คือว่ารอตำรวจ
อะไรมาพอมาเสร็จก็เหมือนเรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำนองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เป่าก็ได้ครับแอลกอฮอล์
เป็นเขาว่าเป็นคุณหมอครับ
ไม่รู้จักครับแต่ว่ารู้ว่าทำอยู่ที่นี่ครับ
ก็เหตุการณ์ครับเขาไม่ให้ใครเข้ามาดู

เขาเอาคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลครับ

ช่วยครับผมจอดรถนะครับไม่หนียืนยันครับไม่หนีครับ
คือประตูเนี่ยมันมันปิดตอนประมาณสองทุ่มนะครับ
แล้วประตูนี้ปิดบ้างเปิดบ้างแล้วก็มันมืดนะครับ
ผมไม่เห็นแต่ว่ารถคันหน้าผมเข้าไปก่อน
นะครับพอเกิดเหตุไปแล้วเนี่ย แล้วแอร์แบ็กมัน มันระเบิด
มันแตกมาสองข้างนะครับมันบังตา
จากบริเวณประตูเหล็กที่เกิดเหตุชนนะฮะ

จะเห็นได้ว่ารอยลากเนี่ยนะลากร่างของผู้ที่บาดเจ็บรอปภเนี่ย
ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะฮะ

จากนี่นะ
เส้นยาวนะฮะ

คนที่มีสติสัมปัญชยะ
จะขับรถลากร่างที่ติดอยู่ท้องรถเนี่ย

ผมไม่รวมมือกับ

ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

และสิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็คือ

ในขณะขับขี่มีสติสัมปัญชัญญะดีหรือไม่

ก็ล้วนเป็นเทคนิคในการหาข้ออ้างว่า

ไม่มีแอลกอฮอล์

อายการก็ไม่สามารถนำสืบได้หรือมีหลักฐานได้

กว่ากฎหมายกำหนดก็คือห้าสิบหรือไม่
เทคนิคต่างเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นช่องว่าง
ในการปฏิเสธไม่ให้ตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์
เพราะถ้าไม่ตรวจก็ไม่มีหลักฐาน
แม้ว่ากฎหมายจะสันนิษฐานว่าเมา
แต่ก็ยังมีข้อต่อสู้ในภายหลังได้
เช่นอาจจะมีพยานมายืนยันว่า
ไม่ได้ทานเยอะทานไปนิดเดียวเองนะ
ข้อที่สองก็อาจจะบอกได้ว่า
ไม่ได้กินตามที่กฎหมายกำหนด
ข้อที่สามก็เป็นสิ่งที่เป็นช่องทาง
ให้สารสามารถยกเหตุแห่งความสงสัย
ให้กับจำเลยได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานในการตรวจวัดแอลกอฮอล
ก็ไม่สามารถลงโทษจำเลยในกรณีเมาแล้วขับได้
เป็นเพียงในเรื่องของการขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
เหตุการณ์ที่ผมนำมาพูดนี้ล้วนแต่เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมได้เห็นว่าในอนาคต
ก็จะมีการอ้างว่าไม่ให้ตรวจแอลกอฮอล์ไม่ให้ตรวจแอลกอฮอล์
แม้ว่าจะสันนิษฐานได้ว่าตามกฎหมายว่าเมาถ้าไม่ให้ตรวจ
แต่เมื่อไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาลนั้น
แต่ต้องใช้หลักฐานใช้เอกสารใช้การทางการแพทย์

เมื่อไม่มีจำเลยก็หลุดครับ
เพราะฉะนั้นไอ้กฎหมายที่ลนลงทุกวันนี้

ในเมื่อเราไม่สามารถจะหาผู้กระทำความผิดได้อย่างจริงจัง
ได้ไปดูพื้นที่จริงที่เกิดเหตุคุณชูวิทย์ชี้อะไรให้ดูชัดเจนเลยนะ

ขนาดว่าเสาปูนหักชนแรงแค่ไหน
และเพราะอะไรถึงลากคนที่บาดเจ็บ
คือรอปภนายสมชายเนี่ย
ไปอีกร่วมยี่สิบสามสิบเมตร
ขนาดว่าทำความสะอาดพื้นที่แล้วยังเห็นรอย

ค่ะ นะยังจบไม่ได้เพราะกรณีแบบนี้ต้องไปดูด้วยตานะครับ
ไปที่โรงพักษ์สพเมืองนนทบุรี
เจ้าของพื้นที่กระทรวงสาธารณสุขที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
คือประเด็นของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะต้องดูว่าเพราะอะไรหมอยอนถึง

นะฮะถ้าทำอย่างนี้ได้ชาวบ้านทำได้ไหม

ว่าถ้าเกิดไม่ให้ตรวจเนี่ยคือเมา

เอาล่ะเดี๋ยวไปตามไปดูซิหมอยอนเขาให้การว่ายังไง
ผมก็ไปรอที่โรงพักหน้าห้องสอบสวนนี่แหละครับ

ขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
เป็นเจ้าของพื้นที่กระทรวงสาธารณสุขที่หมอยอน
ขับรถชนรอปภลากไปกว่า ยี่สิบ เมตร
ผมรอมาสองชั่วโมงกว่าแล้วครับกินกาแฟหมดไปหลายแก้วแล้ว
ยังไม่ออกมาครับเห็นว่าเข้ามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวจะรอสัมภาษณ์หมอยอนซะหน่อยว่า
เอ๊ะ ทำไมท่านถึงขับรถชนไปตั้งยี่สิบกว่าเมตรไม่รู้
และทำไมท่านถึงไม่ให้ ตรวจเป่าแอลกอฮอล์
ทั้งที่กระทรวงสาธารณสุขต้นสังกัดของท่าน
เป็นเจ้าของการลนลงเมาแล้วไม่ขับ
ถ้าท่านไม่ได้ กินแอลกอฮอล์ท่านก็น่าจะ เป็นตัวอย่าง
ให้กับคนได้เห็นว่าท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์
เพราะหลายๆคดี มักจะมีการอ้างว่า
ไม่ยอมเป่าแต่ว่าไม่ได้กินแอลกอฮอล์

มีข่าวว่าโดนหมอยอนโดนแจ้งก็กล่าวหาเพิ่มเติม
ฆ่าคนตายโดยเจตนานี่เป็นข้อหาอุจกันนะครับ

เพราะว่าการทานเหล้าเข้าไปแล้วไปขับรถเนี่ย
ก็คงจะรู้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
เป็นข่าววงในนะครับยังไม่ยืนยัน
เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าทางจะออกมาแล้ว
ท่านวีรชัยท่านเป็นชื่อใหม่นะครับ
เดิมท่านชื่อสุวีระท่านวีระชัยทรงเมตตา

ก็คงเดี๋ยวออกมาให้ข้อมูลครับ
จึงแจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบว่าของเจ้าพนักงานที่ให้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์
และไม่ยินยอมให้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์
ซึ่ง ตามกฎหมายถือว่าเป็นผู้ที่มึนเมาสุราในขณะขับรถนะครับ
เพราะกฎหมายถือว่าเมื่อไม่ยินยอมให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความมึนเมาในขณะขับรถครับ

ข้อหาที่สองครับขับขี่รถโดยประมาท
ข้อหาที่สองครับมึนเมาสุราขับขี่รถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายสาหัส
อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
และเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
สามร้อย ซึ่ง เป็นความผิดตามพระ เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสาม คือวรรคที่แรงที่สุดนะครับ
และเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย
มีอัตราโทษจำคุก สอง ปีถึง หก ปี
แล้วก็ปรับ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
พักใช้ใบอนุญาตไม่น้อยกว่าสองปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตครับ
และอีกข้อหาหนึ่งครับถือว่าเป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระ
ครั้งแรกเนี่ยได้ขับขี่รถชน ประตูและประตูก็ไปล้มทับเจ้าที่รอพอบาดเจ็บสาหัส
อันนั้นเป็นข้อหาแรกกรรมแรกผ่านไปแล้วนะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยได้ทำการหยุดรถประมาณ ยี่สิบห้า วินาที
ในช่วงที่หยุดรถนี่ถือว่ามีการไตร่ตรอง
แล้วก็ขับรถทับร่างของรปภ.
ถือว่ามีเจตนา ฆ่ารอปภให้ถึงแก่ความตาย
จึงแจ้งข้อหาว่า พยายามฆ่าผู้อื่น โดยเจตนา

เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อหานัก
ซึ่ง คำให้การของผู้ต้องหาเนี่ย
เรายอมรับฟังหรือเชื่อถือไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาจะให้ปากคำยังไงก็ได้
และตำรวจเราก็ไม่ได้เชื่อคำให้การปากคำ ของผู้ต้องหา
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ทั้งพยานแวดล้อมและประจักษ์พยาน
ทั้งวัตถุพยานและพยานเอกสาร
เพื่อที่จะยืนยันว่าในข้อเท็จจริงแล้วเมาหรือไม่
ในข้อเท็จจริงแล้วพยายามฆ่าหรือไม่
ครับ ทำไมหมอทำไมหมอยอนก็ไม่ให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์ล่ะครับ ก็คงจะเมาแหละครับ

คนเราถ้าบริสุทธิ์แล้วไม่เมานะรีบตรวจเลย
ใช่ไหม คุณชูวิทย์ ถ้าเราไม่เมาอะต้องรีบเป่าเพื่อที่จะเคลียร์ข้อหานี้ไปเลย มีประเด็นเดียวแหละครับ จริง จริงๆ ถูกต้องครับ ก็
ที่ไม่ตรวจก็เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเมา อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ ครับ
แล้วในความเป็นจริงถามใครก็คงจะรู้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เมาก็ตรวจได้ไม่มีปัญหา
ยิ่งต้องบอกว่ามาตรวจเลย ใช่ไหม ยิ่งบอกว่ามาตรวจเลยเดี๋ยวนี้แหละ ใช่เออ สิครับ แล้วหมอ
เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าเขาไม่ให้ตรวจเพราะอะไร

แล้วท่านอยู่กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะฮะถ้าหมอยอน
เป็นหมอด้วย แล้วรู้ไหม ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอ่า ครับ
เป็นบ่อเกิดของเรื่องเมาไม่ขับ
เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญนะเมาหรือไม่เมา
ถ้าตัวเองไม่เมาต้องรีบตรวจทันที
ถ้าคุณไม่ยอมให้ตรวจนะตำรวจต้องแจ้งข้อหาเลย
ผมไม่แน่ใจว่าตำรวจได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับหรือเปล่า
แล้วต้องเตรียมพยานหลักฐานแวดล้อมให้เสร็จ
คือบางครั้งเอาคำพูดอย่างเดียวไม่ได้

หน้าตาเป็นยังไงแดงไหมพูดจาอ้อแอมีกลิ่นไหม
เราพูดอย่างนี้ ศาลตัดสินได้ครับพยานแวดล้อม
พยานแวดล้อมชี้ยังไงเอานี่ไงคลิป
นี่ไงคนนี้ผมเป็นพนักงานสอบสวนผมได้กลิ่นนี่

แล้วก็พูดจาอ้อแอต้องมีเหล่านี้นะฮะ
แต่ไม่ใช่พอสารถามบอกว่ามีกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้อ้าวอย่างนี้เสร็จรอด
ไปรออยู่นานเหมือนกันนะคะ
ไม่มีอะไรที่เร็ว
ผมเป็นนักข่าวภาคสนามด้วย
ต้องไปสถานที่เกิดเหตุก็ไปที่โรงพักแหละ
ก็ไปเจอหมอแท้จริงสิริพาณิชย์เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ

หนึ่งถ้าไม่ได้เมาก็ไม่ต้องกลัว
ก็เป่าเลยแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ยิ่งถ้าไม่เมายิ่งต้องกวักให้มา

พี่ต้องพิสูจน์เพราะว่าผมไม่ได้เป็นไรนะเอามาเป่าผมเลย
แต่นี่ไม่ให้ตรวจก็มีความหมายว่า
สงสัยจะเมาหรือว่าแอลกอฮอล์มาหรือเปล่า
ถึงไม่ให้ตรวจนี่คือข้อแรก
ข้อที่สองที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้เป่าสันนิษฐานไว้ก่อน

คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เวลาไปต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ย
อายการสั่งฟ้องหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีหลักฐานนะครับ
การจะลงสารท่านจะลงโทษในคดีอาญาเนี่ย
จะมาบอกว่าก็หน้าแดง
มีคนถ่ายคลิปหน้าแดงตอนแดงนั้นผมมีเรื่อง
ผมเป็นคนเลือดสูบฉีดหน้ามันก็แดง

ไม่มีหลักฐานตรวจห้าสิบมิลลิกรัมเกินกฎหมายกำหนด

ไม่มีสารก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยหรือเปล่า

นี่คือสาเหตุว่าหลายประเทศเนี่ยฮะ
พอบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับเมาและขับประเทศญี่ปุ่นเนี่ย

เขาถือเป็นคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมแล้ว

ในประเทศไทยเรายังถือว่าประมาทอยู่
แต่ประมาทไหมก็รู้อยู่ว่า
จะไปขับรถก็ยังไปกินเหล้า

อย่างนี้เขาเข้าข้อหาฆ่าคนโดยไตรตรองเลยนะ

ก็รู้ว่าจะต้องไปขับรถก็กินแล้วยังไปขับรถอีก
คือผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ในประเทศไทย
หมอแท้จริงบอกว่ามีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสียด้วยซ้ำ ครับ โอ้โหครึ่งหนึ่ง ของอุบัติเหตุ
เนี่ยที่เพราะทานแอลกอฮอลเข้าไป
ค่ะ นะนอกจากนั้นในหลาย ๆ ประเทศล้วนรณรงค์นะคุณหมอแท้จริงก็ยังบอกอีกนะ บอกไอ้กรณีเนี้ย
ยอนเป็นหมอหรือเปล่าเป็นเป็นหมอ เป็นนายแพทย์ข้อที่สองอยู่กระทรวงอะไร เป็นนายแพทย์นี่แหละ
ธารณสุขสาธารณสุขเป็นต้นสังกัดในการลนลงอะไร

ดูผู้บาดเจ็บเพราะตัวเองเป็นหมอ

ในคลิปก็จะเห็นได้ว่าลาก

ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมประตูมันอะไรถึงจะ
โอ้โหประตูถนน

นะฮะปิดง่ายเหมือนผมไปรอปิดประตูอย่างนี้
รถวิ่งชนมากระแทกก็หงายไปอย่างนี้
แล้วก็ร่างรถก็ทับร่าง

และก็ที่บอกว่าไอ้แอร์แบ็คระเบิด

หมอก็บอกอ้างว่ามองไม่เห็นก็เลยขับรถลากไป

ถ้าเกิดใต้ท้องรถลากอะไรไปเนี่ยคุณรู้สึก
มีอะไรแปลกรถมันก็จะขับไม่เรียบ

แล้วนี่คุณลงมาดูได้

แต่หมอยอนบอกไงว่าคือโดนกระแทกแรง
แล้วก็ตอนนั้นแอร์แบ็คก็ทำงานด้วย
ก็เลยนะนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถ
เอาขับรถล่างคนอยู่ข้างล่างใต้ท้องรถ

อยากจะเอากรณีนี้เป็นตัวอย่างเพราะในอดีตเนี่ยคุณเห็นไหม
นายบอส ชนเสร็จวิ่งหนีเข้าบ้านเสร็จ แล้วก็บอกว่าไปเมาเอาหลังจากเกิดเหตุเครียด อืม ค่ะ

และไอ้รถเบนท์ที่ชนรถฟอร์ดที่นักศึกษาตายไปสองศพเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาล จะตรวจหมอว่าจะขอตรวจเลือดก็ไม่ให้ตรวจ นะ
มีเหตุผลใดครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าไม่ได้ตรวจ
ก็ไม่สามารถที่จะบันทึกเป็นหลักฐานได้
ในกรณีแบบนี้เขาบอกว่ามีหลักฐานมีพยานแวดล้อมนะ
เห็นว่าหน้าแดงสองมีกลิ่นเหล้านะสาม
มีพยานยืนยันนะว่าเพิ่งทานลงทานเหล้ามา กลับกันครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วิธีการต่อสู้ในชั้นศาลย่อมมีทั้งโจทย์และมีทั้งจำเลย
ในกรณีจำเลยก็อาจจะต่อสู้ได้ว่าก็ไม่ได้วัดผมก็ผมไม่ได้กิน

ก็เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งแยกกับคนนั้นคนนี้นายกรนายขอนั่งอยู่กับผมเนี่ย

คุยกันเรื่องงานเสร็จไม่ได้ทานอะไรเลยมายืนยันได้
ได้ไหมหรือทานเหมือนกันแต่ผมทานไปนิดเดียวเอง
ไม่เกินปริมาณก็ อาจจะพูด ได้ นิดนึง เอาคนมาเสิร์ฟมายืนยัน
เอาคนที่นั่งด้วยมายืนยัน
คือการลงโทษทางอาญานะท่านผู้ชมครับสารท่านก็ไม่สามารถจะลงโดย
ไร้หลักฐานพยานถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นหลักฐานที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจวัดแอลกอฮอล
ซึ่งเกินห้าสิบมิลลิกรัม ในขณะที่เกิดเหตุนั้นเลย
ขณะเกิดเหตุเพราะไม่อย่างนั้นก็ใครที่เป็นดารา
แต่ว่าไม่ได้ให้วัดกลับไปบ้าน ผ่านมาวันหนึ่งจะมาวัด
มันก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์นะขณะนั้นไงนะคะ
การตรวจแอลกอฮอลจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุเพื่อจะดูว่าคุณประมาท
หรือคุณเจตนาในกรณีหมอยอนเนี่ย
ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นวีรชัยทรงเมตตา
ท่านก็ได้ไปในที่ที่โรงพักนะฮะไปดูการสอบสวน
และท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่เกิดเหตุนะฮะ
ผมก็ไม่ทราบว่าตั้งข้อหาแรกคือขับรถชนคน โดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่บาดเจ็บ

ข้อหาเมาแล้วขับอันนี้ต้องสู้แน่นอน
กฎหมายลงไว้เมาและขับ สามถึงสิบ ปี
กรณีขับรถชนคนโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือตาย

เพราะฉะนั้นสองกรณีนี้มันสิบสูงสุด
ก็เอาลงข้อหาไหนมันก็สิบสูงสุดแล้วครับ

ว่ากรณีอย่างนี้คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

อย่างหนึ่งคือเราจะเห็นอยู่บ่อยว่าการที่ผู้ขับรถแล้วชนคนอื่นโดยที่เมา
เป็นสิทธิ์ที่บอกว่าเป็นสิทธิ์ว่าเขาจะเป่าหรือไม่เป่าก็ได้

ทำไมมีสิทธิ์ในเมื่อตัวเองเป็นผู้กระทำ
สมมุติว่าชาวบ้านบอกไม่เป่าโดนไหม?

ข้อหาขัดขวาง คนที่ทำได้ว่าจะไม่เป่าหรือก็ไม่
เป็นหมอด้วยนะอยู่กระทรวงสาธารณสุขด้วย
ตัวเองเป็นต้นสังกัดกระทรวงที่ลนลง
นะแล้วถามว่าทำได้อย่างนี้เนี่ยนะครับ
แล้วชาวบ้านเนี่ยเกิดจะทำบ้างว่ายังไง

การตรวจไม่ให้ตรวจไม่เมาแต่ไม่ให้ตรวจ

อะไรก็ไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นช่องว่างของผู้ที่กระทำผิดก็ได้
ดังนั้นผมจึงคิดว่าการที่จะเอาข้อหาเมาเนี่ย
ต้องถือว่าเป็นเจตนาฆ่าคน
ไม่ใช่ว่าเป็นโทษโดยประมาท
ต้องเอาเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นครับ

คนขับรถบรรทุกเนี่ยขับชนคนนะฮะ
ถึงแก่ความตายก็มีการต่อสู้เพื่อให้ยกระดับของกฎหมาย
การเมาแอลกอฮอลเหล้าเนี่ยนะ
จากข้อหาประมาทกลายเป็นข้อหาเจตนาครับ
โทษก็จะหนักมากขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์

ที่จะทำให้ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานไปทำการบ้าน
ไปลงมือคิดกันต่อด้วยนะคะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีเรื่องราวตีแสกหน้ากันอีกเยอะสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
พูดถึงเรื่องบอลกันค่ะเมื่อวานนี้คุณชุวิตพูดไปแล้ว
วันนี้ก็มีความคืบหน้านะคะที่ทหารชุดปฏิบัติการพิเศษ
ทลายบ่อนเบี้ยโบกที่มุกดาหาร
คุณนิวครับ คุณเคยพูดอะไรซ้ำๆบ่อยๆจนกระทั่งคุณเบื่อไหม? ค่ะ

เรื่องบ่อนเนี่ยนะฮะผมก็เบื่อที่จะพูดนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่าผมอยากจะพูดแต่มันปราบไม่หมดไปสิ้นไปจากประเทศไทยหรอกครับ
อันนี้ที่เกิดเหตุนะที่มุกดาหารก็พูดง่ายว่าทหารเดี๋ยวนี้เขาไปจับนะ
ก็ไปจับมาปรากฏว่าเมื่อจับมาแล้วสามสิบแปดคนทางตำรวจก็ไปซอยวง
ไม่ให้เกินยี่สิบไม่ให้เกิน
เหตุที่ไม่ให้เกินยี่สิบก็เพราะว่าคำสั่ง
สองสามสี่ทับสองห้าห้าแปดนี่ค้ำคออยู่
เพราะว่าอบัยมุกเป้าหมายเนี่ย
พอยี่สิบคนขึ้นไปเมื่อจับมาสามสิบแปดคน

และอีกแปดคนก็หายไปไหนก็ไม่รู้

กำลังเล่นกันอยู่สามสิบคน

วงนี้เล่นสามโมงไอ้วงนี้เล่นห้าโมง

สถานที่บ้านเลขที่นี้

ทั้งที่เป็นสถานที่เดียวกันเหตุการณ์เดียวกัน

เพื่อลดโทษของ ถูกต้องครับเพราะโทษมันอย่างนี้ครับ
ในคำสั่งสองสามสี่ทับสองห้าห้าแปดนี่คือตำรวจทุกคนรู้ฮะคำสั่งนี้นะฮะ
ในกรณีที่จับได้ผู้รับผิดชอบที่จะถูกพิจารณาความบกพร่อง
ระดับสถานีตำรวจนะหัวหน้าสถานีตำรวจระดับผู้บังคับการผู้บังคับการ
หัวหน้าสถานีตำรวจระดับสารวัตรใหญ่
ระดับรองระดับกองกำกับการสืบสวนมีทั้งรองผู้กำกับสารวัตร ค่ะ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันง่ายว่าอะไร

อะไรต่างฝ่ายสืบสวนสอบสวน

เพราะอะไรถึงจะไม่มีหมด
เขาบอกว่าไอ้บ่อนเบี้ยโบกใช่ไหม ค่ะ
ที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะฮะ
และมีหุ้นส่วนที่เปิดการพนันเบี้ยโบกแห่งนี้จำนวนยี่สิบห้าหุ้น
ในปีพศสองห้าห้าเก้าจ่ายให้เดือนละสามแสน

จ่ายให้เดือนละเจ็ดแสน
นักพนันเบี้ยบุกจะเดินทางมาจากทั่วจังหวัดภาคอีสานเช่นมาจากโคราชขอนแก่นอุบลและจังหวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงกันค่ะอา
มีเดินสะพัดในบ่อนเบี้ยโบกแห่งนี้แต่ละวันได้เสียกันวันละห้าสิบถึงร้อยล้าน
วันละห้าสิบถึงร้อยล้าน

เพราะฉะนั้นทางตำรวจทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกเขายอมไม่ได้ก็เลยมีคำสั่ง สองสามสี่ทับสองห้าห้าแปด นี่แหละครับ
มีคำสั่งเข้มงวดนะฮะที่เมื่อวานนี้ผมอธิบายไปไม่ว่าการรายงานที่จะต้องรายงานให้ถูกต้องข้อเท็จจริง
ไม่มีการบิดเบือนปกปิดข้อเท็จจริงเพื่อช่วยเหลือผู้หนึ่งผู้ใด
แกล้งให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายจะถูกลงโทษความบกพร่องรู้วินัย

แต่ว่าโดยสรุปแล้วคุณนิวครับ

ตอนนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายมีตำรวจมีทหารมีฝ่ายปกครอง

นะครับก็ตามจับกันเข้าไป
จับเสร็จแล้วก็ ตั้งกรรมการสอบนะ
คนนี้ก็ไปอยู่ย้ายออกนอกพื้นที่ห้าเสือเนี่ยนะฮะ

สามสิบวันเดี๋ยวก็กลับมาหน้าสลอนกลับมากันอีก

ถามว่าจะปราบให้หมดไหมก็ถือว่าการพนัน

นะครับก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นการค้า

ยาเสพติดนะฮะมันเป็นสีเทามันไม่สีดำ
ก็เลยมีคนที่จะไปข้องเกี่ยวด้วยจำนวนมากครับ
ค่ะแต่ประเทศไทยยังไงก็ถือว่าไม่ถูกต้องเป็นแหล่งมอมเมาด้วย
แล้วก็บางทีเยาวชนอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย
อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังอัปเดตกันไปใครห่างได้ก็ห่างนะ

แต่คราวนี้ มีเรื่องดีใช่ไหมคะ?
ครับเรื่องดีสิครับของทางไทยรัฐนี่แหละครับ
ครั้งที่ สามสิบเก้า มีมติประกาศย
จ้องบุคคลสำคัญโดยนายกัมพลวัชลพล

คือนายกัมพลวัชลพลเนี่ยเป็น
ผู้ก่อตั้งหนังสือ ผู้ก่อตั้งนะครับไทยรัฐ
ถือว่าเป็นสามัญชนเพียงคนเดียวของไทย

หรือด้านการศึกษาและการสื่อสารมวลชน
เพื่อเชิดชูเกียรติคุณให้เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า
ซึ่งได้รับการเผยแพร่ผลงานจนเป็นที่ประจักษ์แก่
ประเทศสมาชิกยูเนสโก้ทั่วโลก
ขณะนี้ยูเนสโก้กล่าวยกย่องนายกัมพลวัชรพล
เป็นนักการศึกษาแห่งมวลชน
แม้จะไม่ได้มีวุฒิการศึกษาตามระบบในระดับที่สูง
แต่ก็ได้ส่งเสริมความรู้และความศึกษาผ่านผ่านทางสื่อนะ
อย่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและเป้าหมายสำคัญสองประการ
คือให้ความศึกษาแก่ชาวบ้านในด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมของประเทศ
รวมถึงการต่อสู้และความพยายามในการตรวจพิจารณาข่าวสาร
จากรัฐบาลระบอบประเด็จการทหารก่อนปี สองห้า
จนทำให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีความเป็นมืออาชีพทางสื่อและทักษะ
ทางการบริหารการจัดการของนายกัมพล
ทำให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นหนังสือพิมพ์
รายวันที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลที่สุดในประเทศ
ที่สำคัญนะคุณนิวรู้ไหม
ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วผมก็เห็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ย

มีทั้งหมดถึงร้อยหนึ่งแห่ง ถูกต้อง
ซึ่งไทยรัฐวิทยาได้ร่วมเอาวิชาเสริมสองวิชาคือ
วิชาความสามารถในการอ่านเขียนสื่อและการรู้เท่าทันสื่อ
และการศึกษาหน้าที่พลเมืองและศิลธรรมไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอน
เพราะเชื่อว่าช่วยให้เด็กนักเรียนกลายเป็นพลเมืองดีของประเทศได้
ดังคำที่นายกัมพลได้กล่าวไว้ว่าต่อไปภายภาคหน้าถ้าพบคนดีๆที่ไหน
และถ้าถามแล้วได้ครับคำตอบ
เมื่อเล็กเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ผมจะเกิดความสุขมากครับ
เป็นความตั้งใจเป็นปณิธานของท่านกัมพลวัชรพลนะคะ
แล้วก็ในโอกาสร้อยปีชาตการนี้
ก็จะมีอีกสิบแห่งเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคนด้วย

เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตีแสกหน้ากันต่อกับคุณชุวิต
ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ